ขอดูเต็มๆหน่อย เออเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ขอยืนอย่างนี้ได้ไหม มันต้องให้ทางนี้อะเปียพี่เบิร์ตคนดูอยู่ทางนี้ คนดูอยู่ทางนี้อย่าบัง น้องอ้ำกลับมาแล้ว อดีตเคยขาย ขอยืนอย่างนี้ คุณผู้ชมอยู่นี่ โอ้โห ครับ
ดอม น้องเขาชื่ออะไรนะ เธอออกเสียงไม่ถูก นกอ้ำ ครับ อ้ำ อ่า ในฐานะที่พี่เบิร์ตเนี่ย
ใส่ใจรายละเอียด เบอร์เกอร์ไส้อะไรเมื่อกี้ เออ

น่าจะมีพี่น้ำแข็งคนเดียวที่ดูเบอร์เกอร์
น้องอ้ำ อ่า ดอมเล่าสิ เออ

นี่คือร้านไก่ห้างข้างทางแต่ขายเบอร์เกอร์นะ

ทาง เอาผิดผิดถูกๆเลย เออ เอาแล้วเอาแล้ว ไปต่อ
น้องอ้ำชื่อจริงชื่ออรัญญาอายุ ยี่สิบสอง ปี ค่ะ

ขายไก่ทอดด้วยแล้วก็เบอร์เกอร์อยู่บนถนนหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร

มีมีรู้วางแผนแล้วล่ะต้องวางแผนแล้วกำแพงเพชร เยอะ เขา เขายกเลิกแล้วเขาไม่

นี่ฮะไม่ทิ้ง character เพราะว่าก่อนหน้านี้
เคยขายทุเรียนมาก่อนครับ
เดิมทีน้องอ้ำบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยเปิดร้านขายไก่ทอดอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็อยากขยายสาขาขยายกิจการมาเปิดหลังม

เมนูก็เน้นไก่ทอดไก่คลุกผงต่างนานา
ข้าวยำไก่ทอดก็มีแล้วก็เบอร์เกอร์ไก่
รับประกันความแซ่บไม่แพ้แม่ค้าแน่นอน
ดอมตอนที่ขายทุเรียนนี่เราก็เล่าข่าวไปป่ะ
ใช่ก็ตอนนั้นก็ยืนปอกปอกทุเรียนนะนะ

พี่สวัสดีคุณแม่เขาไง

แต่นี่ตอนนี้มาขายไก่ทอดแล้วก็เบอร์เกอร์แล้วครับ

แล้วก็มีผู้หญิงบางคนก็อยากมาชิมไก่ทอดเหมือนกัน

เออ เออ เออเอออ๋อ อันนี้ไก่ แล้วนี่ ไก่แล้ว นี่ ไง เออ

แล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อเมษายนนี่แหละที่
เธอเป็นที่รู้จักในนามแม่ค้าทุเรียนสุดแซ่บครับ
ใครสนใจก็แวะเวียนไปอุดหนุนได้
ทุเรียนเนี่ยทุเรียนก็ขายดีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
พอหมดหน้าทุเรียนทำยังไงล่ะกระแสมันหายไปนิดนึง
ทวงคืนทวงคืนตำแหน่งเจ้าหญิงวงการขายไก่ทอดครับ
มาขายไก่ทอดแล้วก็ขายทุเรียนมาทั้งคู่เลยละกัน
เพลงเริ่มต้นใหม่เพลงเริ่มต้นใหม่เราจะเราจะเล่นข่าวนี้ถึงแปดโมงครึ่งเลย

สลับกัน อิจฉา เธออิจฉาเขา เออเออนะฮะ หรือจะเอากบทองมา คุณ ครับ ขายดีขายดีนะคะ นี่คุณผู้ชมบอกเบอร์เกอร์ใหญ่มากนะเออนะฮะชิ้นก็ใหญ่
คุณกิติยาเอ้ยกิติกานะ